ที่ไปสู่บริเวณวัดแก้วจุฬานะครับเกิดการประทะกันแล้วครับ
ระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจกับมวลชนนะครับได้มีการประทะกันแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ นะครับได้มีการประทะกัน
เนี่ยครับเนี่ยครับตอนนี้ครับมวลชนได้มีการประทะกับทางเจ้าที่ตำรวจ
แล้วก็ฝั่งของกลุ่มสปสหรือว่ากลุ่มไทยพักดีนะครับ
ได้เกิดการประทะกันแล้วนะครับตอนนี้นะครับนะครับ
เป็นบรรยากาศสดที่บริเวณสี่แยกเกียรติกายนะครับ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้กาดอาสาได้บอกให้มวลชนถอยออกมา
บริเวณด้านในซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางของแยกเกียรติกายนะครับ นะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นบรรยากาศสดสดบริเวณสี่แยกเกียรติกายนะครับซึ่งณตอนนี้ถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับ
เพราะว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้ามายึดบริเวณแยกเกียรติกายได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
นะครับได้มีการปลาสิ่งของใส่กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับนะตอนนี้นะครับ ครับคุณผู้ชมครับนะตอนนี้นะครับ
ได้มีการปะทะกันนะครับได้มีการโยนสิ่งของโยนมีที่ผมได้ยินนะครับ
คุณผู้ชมครับมีมีขวดแก้วด้วยนะครับ มีขวดแก้วด้วยนะครับ
ที่มีการโยนเข้าหากันนะครับมีผู้มีมวลชนได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ
ตอนนี้นะครับถูกขวดแก้วปลาใส่นะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ
เป็นบรรยากาศสดที่บริเวณสี่แยกเกียรติกายนะครับณตอนนี้นะครับ
ได้มีการปลาสิ่งของปลาขวดแก้วปลาขวดน้ำนะครับ
ใส่กันระหว่างสองฝ่ายระหว่างมวลชนคณะรัศดรหกสามกับมวลชนของ กลุ่มเสื้อเหลืองนะครับ
ได้มีการปลาสิ่งของปะทะกันที่บริเวณสี่แยกเกียรติกายมุ่งหน้าไปถนนทหารนะครับ
ได้มีการประทะกันตรงนี้นะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีสิ่งของบินไปบินมานะครับ
บริเวณ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เป็นบรรยากาศสดที่บริเวณแยกเกียรติกายนะตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ภายหลังจากที่มวลชนและรัศดรหกสามได้มีการยึดพื้นที่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับณตอนนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเกิดการปะทะกันแล้วครับ มีการขว้างปาสิ่งของใส่กันนะครับทั้งขวดน้ำที่เป็นพลาสติกขวดน้ำเป็นแก้วก้อนหินนะครับได้มีการปาใส่กันทั้งสองฝ่ายแล้วนะครับณตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศสดๆที่บริเวณสี่แยกเกียรติกายนะครับ เนี่ยครับเกิดการปะทะกันอย่าง สถานการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับ
ตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับได้มีการปลาขวดน้ำปะทะกันแล้วนะครับ
นะครับจนตอนนี้นะครับกลุ่มกลุ่มตอนนี้นะครับ
กลุ่มมวลชนเสื้อเหลืองนะครับได้มีการถือไม้ฝ่าแนวกั้นเข้ามาแล้วนะครับ
ถือไม้หน้าสามถือขวดน้ำถือก้อนหินนะครับ

ต้องทำการถอยร่นออกไปนะครับเพราะว่า
เกิดการประทะกันที่บริเวณ
แยกเกียรติกายมุ่งหน้าถนนทหารนะครับ

เสื้อเหลืองนะครับกลุ่มไทยพักดีกลุ่มสปสได้มีการประทะกันอยู่บริเวณตรงหน้านี้นะครับ

นี่นะครับคุณผู้ชมครับเป็นบรรยากาศสดครับ

เกิดการประทะกันแล้วนะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ตอนนี้ค่อนข้างที่จะตึงเครียดนะครับ
เกิดการประทะกันของทั้งสองกลุ่มนะครับ ซึ่งตอนนี้ต่างฝ่ายต่างปลาสิ่งของใส่กันนะครับ
ว่าจะเป็นขวดน้ำพลาสติกขวดน้ำที่เป็นแก้วนะครับ
ก้อนหินนะครับรวมถึงถังสีต่างสิ่งของที่สามารถเครื่องได้

โดยมีบริเวณกั้นคือบริเวณรวดหนามแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ามวลชนคณะรัศดรหกสามได้ผ่านแนวกั้น
ยึดตรงบริเวณกลางแยกเกียรติกายได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์สถานการณ์ค่อนข้างที่จะตึงเครียดมากมาก
นะครับณตอนนี้นะครับมีการปลาสิ่งของใส่กันนะครับ
ซึ่งทางทีมข่าวเราก็ต้องอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ค่อนข้างที่จะ
เซฟหน่อยนะครับเพราะว่าทั้งสองฝ่ายได้มีการปลา
ใส่กันตลอดเวลานะครับแม้ทั้งสองฝ่ายจะพยายามบอกว่า
หยุดก่อนหยุดก่อนนะครับแต่ก็มีบางคนที่ทำการปลาสิ่งของหากันตลอดเวลานะครับ
ทั้งสองฝ่ายเลยนะครับทั้งกลุ่มมวลชนรัศดรหกสามทั้งกลุ่มของกลุ่มเสื้อเหลืองนะครับ
ปลาสิ่งของใส่กันนะครับณตอนนี้นะครับโดยมีจุดกั้นจะมี

ตอนนี้สถานการณ์มันค่อนข้างที่จะชุนละมุนและวุ่นวายเป็นอย่างมากเลยนะครับ ขอบคุณคุณนัทพงศ์ด้วยนะคะนั่นคือบรรยากาศที่แยกเกียรติกายนะคะขณะที่กลุ่ม